ล็อกแรกล็อกแรกมองซ้ายมองขวา

ฮึบ ฮึบ เข้า อุ้ย
นี่ไอ้นี่ไปไหนไปข้างหลังแน่เลย ทีเงี้ยยกไหวนะมึง

คนน้อยวัดนี้คนน้อย

มีใครไหมว่ามีใครไหมว่าแล้วก็ไปหยิบช้างเสี่ยงทายเนื้อทองเหลืองน้ำหนักราวสิบกิโลกรัม
แล้วก็มายัดใส่กระเป๋าเป้ครับ หลังจากนั้น เขาก็ไปขึ้นแท็กซี่
ไม่แน่ใจว่าเป็นแท็กซี่คันเดิมกับที่เขามาหรือเปล่านะคุณผู้ชมฮะ
วัดหัวคูอำเภอบางเสาธงสมุทรปราการจนบ่ายสองโมงวันเสาร์ พันตำรวจโทปราการจงประสิทธิ์รองผู้กำกับสืบสวนสภ.บางเสาธงเนี่ยพร้อมชุดสืบไปจับกุมมาได้ครับชื่อว่านายประดิษฐ์อายุสี่สิบเอ็ดปีชาวอำเภอไทรงามจังหวัดกำแพงเพชรนี่เสื้อเหลืองๆอันนี้ จับได้พร้อมของกลางเป็นช้างเสี่ยงทายสองตัวตัวนึงเนี่ย โอ้โหโดนตัดโดนตัดหัวไปแล้วอะ ไปยึด อื้อฮือ
ได้ที่ร้านค้าของเก่าซอยอุดมสุขเขตบางนากทมครับตำรวจก็นำตัวเนี่ย นายประดิษฐ์นะไปโรงพักเลยเขายอมรับว่าเขาเนี่ยไปลักช้างเสี่ยงทายทั้งสองตัวจริงตัวแรกเนี่ยลงมือเมื่อสิบห้าพฤศจิกายน ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็คือภาพในวงจรปิดที่เราได้ดูกันเนี่ยคุณผู้ชมคือสิบเจ็ดพฤศจิกายน เขาเหมาแท็กซี่ให้มาจอดรอนี่ไงจอดรอปุ๊บตนบอกว่าไป เข้าไปในอุโบ

นายประเดชผู้ก่อเหตุครับฐานลักทรัพย์โดยใช้ยานพาหนะในความผิดต่างกรรมต่างวาระเพราะว่าเขาก่อเหตุสองวันสิบห้ากับสิบเจ็ดแล้วก็ถูกดำเนินคดีฐานเสพยาด้วยครับเตรียมจะส่งฝากขังศาลจังหวัดสมุทรปราการวันนี้เลยคุณผู้ชมยี่สิบพฤศจิกายนครับ